คดีบิลลี่นี่แหละคดีบิลลี่เนี่ยผมเป็นคนสุดท้ายแล้วปล่อยตัว
ครั้งนั้นก็ถูกแจ้งความมาแล้วแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรต่างๆ
ศาลชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ฎีกาก็ยกรอบหนึ่งแล้ว
วันนี้มาทำรูปแบบเดียวกันผมคิดว่าเป็นรูปแบบเดียวกัน
แล้วก็สร้างสถานการณ์เดียวกัน วันนี้ถ้าบุญแทนตาย
ผมบอกเลยถ้าบุญแทนออกไปตายถูกยิงตายเนี่ย ใช่ผมไหม
แล้วดีนะที่ผมเจ้าหน้าที่ลูกน้องภรรยาเขาเนี่ย อัดคลิปไว้
และมีตัวตนแล้วเห็นหน้าเขาชัดเขาไปที่บ้านเขาไปอยู่ที่บ้าน
อย่างนี้ถามว่าให้ความเป็นธรรมกันยังไง
คุณบอกว่าผมขู่ฆ่าบุญแทน เกิดถ้าบุญแทนถูกยิงตายเนี่ย
ครอบครัวเขาคิดถึงใครก็คิดถึงผมเป็นคนแรก
ยังดีที่ ได้รู้ว่าบิลลี่ เสียชีวิตแล้วแล้วก็อยู่ตรงนั้น
อยากรู้ว่าคนที่กระบวนการคนที่ทำเขาคิดยังไง
ทำไมถึงเขาต้องเอาชีวิตบิลลี่ไป บิลลี่ไปทำอะไรให้เขา
ถึงขั้นเขาต้องเอาชีวิตบิลลี่ไปอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าคดีนี้ต้องตามนะคะ
แม้ว่าจะเป็นคดีที่นานมากแล้วจนแทบจะนึกกันไม่ออกแล้วด้วยซ้ำไป
แต่เรามาคุยรอบนี้นึกไม่ยากเพราะว่าเราเพิ่งจะคุยกันไปเมื่อต้นเดือนกันยายน
จำได้ใช่ไหมคะที่มีการพูดถึงการพบกระดูก
ตรวจแล้วเนี่ยคงจะเป็นบิลลี่นั่นแหละเพราะว่าตรงกันกับแม่ของเขานะคะ
แล้วก็ดูจากสภาพ สิ่งที่พบแล้วเนี่ยทุกคนก็ อย่างน้อยนะคะ
คือแน่ใจว่ารู้แล้วว่าบิลลี่ไม่ได้หายไปเลยโดยไม่รู้ว่าอยู่ไหน
แต่แน่นอนต้องเสียใจว่าชัดเจนแล้วว่าบิลลี่ไม่อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่จะเป็นไปหลังจากนี้คือสิ่งที่ถูกจับตามากที่สุด
เพราะว่าคดีนี้ถ้าเอาตั้งแต่ตอนที่มีเหตุการณ์มันผัวพันกันหลายอย่างนะคะ
ทั้งเรื่องของการเผาไล่ชาวกะเหลี่ยงนะคะ
แล้วก็เรื่องของการหายตัวไปของบิลลี่
การถูกกล่าวหา ของทางราชการไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าชัยวัฒน์นะคะ
หรือว่าคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาก็แล้วแต่ในขณะนั้น
จนถึงต้นเดือนกันยายนค่ะที่มีการพูดถึง
หลังจากที่ตรวจพบนะคะชิ้นส่วนถัง อุปกรณ์ต่าง
ก็บอกได้ว่าบิลลี่ไม่อยู่แล้วและถูกกระทำแน่นะคะ
เพียงแต่ว่าคนที่กระทำบิลลี่เป็นใคร
ถ้าถามว่าตอนนี้ออกมาหมดหรือยังยังออกไม่หมดยังออกไม่หมด
ท่านกรวัตรนะคะที่เรามักจะได้ยินชื่อกันคุณกรวัตรนะคะรองกรวัตรก็คนนี้แหละนะคะที่เดินเรื่อง
แล้วก็ทำให้มีความคืบหน้าตั้งแต่ต้นกันยาจนกระทั่งล่าสุดข่าวออกช่วงเช้า
ว่าจะมีการไปขอสารออกหมายจับนะคะตัวเลขก็สลับไปสลับมาสี่คนสามคนห้าคนนะคะ
ก็ชัดเจนว่ามีการขออนุมัติหมายจับจากศาลนะคะแล้วก็มีการขออนุมัติหมายจับรวมทั้งสิ้นสี่คนด้วยกัน
คือหัวหน้าชัยวัดริมลิขิตอักษรอันนี้เราเรียกตำแหน่งตามภาษาปากที่เราเรียกนะคะ

คุณธนเศษหรือภัยทูลแช่มเทศ
แล้วก็คุณกฤษณพงศ์จิตเทศนะคะ
ข้อกล่าวหาด้วยกันที่แรงที่สุดคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดย

คุณผู้ชมน่าจะคุ้นกับข้อกล่าวหานี้นะคะ
ซึ่งที่คุณผู้ชมฟังไปตอนต้นรายการ
เป็นคำให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าชัยวัดของมื้อนอภรรยาของบิลลี่นะคะ
ตั้งแต่ตอนต้นเดือนกันยายนแล้ว
ก่อนที่จะมีหมายจับออกมาอย่างเป็นทางการ
วันนี้หัวหน้าชัยวัดก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวนะคะว่า
ก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้ไม่ได้รู้เรื่องนี้
แล้วก็ยินดีให้ความร่วมมืออันนี้คร่าวนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนี้นักข่าวเช็คนะคะทาง
ได้ตรวจสอบแล้วนะคะนักข่าวก็บอกว่าสอบถามมา

ส่วนเรื่องจะเป็นอย่างไรต่อไป

หรือแม้กระทั่งการตั้งข้อกล่าวหาแปลว่าเขาผิด
คือเรายังบอกไม่ได้เลยว่าคดีจะจบแบบไหน
เพราะระหว่างทางมันยาวค่ะ
ยาวมากสำหรับคนที่อยู่ในสถานะผู้เสียหายซะด้วยซ้ำไป
วันนี้เราคุยกันสองท่านต้องเป็นสองท่านนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับมื้อนอภรรยาของบิลลี่ทางสายโทรศัพท์นะคะ
ท่านแรกค่ะคุณสุรพงศ์กองจันทึกนะคะประธานมูลนิธิภาษานวัฒนธรรม
อีกหนึ่งท่านตัวแทนเครือข่ายพี่น้องกะเหลี่ยงเพื่อวัฒนธรรม
และสิ่งแวดล้อมเขตงานตะนาวศรีนะคะคุณเกรียงไกรชีช่วง
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ

เพราะมันยาวจริงถ้าเราไม่นับแค่ต้นกันยายน
ข่าวนี้ยาวมากนะคะบิลลี่หายตัวไป สิบเจ็ด เมษายน ห้าเจ็ด
ทิ้งช่วงมาตั้งสี่ห้าปีกว่าที่จะรู้สึกว่า
มันมีความชัดเจนว่าที่คิดว่าบิลลี่เสียชีวิตแล้วบิลลี่เสียชีวิตแล้วจริง
ใช่ไหมคะเอาเบื้องต้นวันนี้ก่อนค่ะ
เรียนถามคนนี้ก่อนนะอาจจะได้ถามพี่น้องกันมาในเครือข่ายนะคะ
ว่าพอได้ยินข่าววันนี้ความรู้สึกแรกเลย
เหมือนกับที่ที่ฉันถามตอนนั้นว่าพอได้ยินข่าวว่าบิลลี่ไปแล้วจริง
แต่วันนี้เนี่ย คือไปอีกขั้นว่า มีคนต้องพิสูจน์ตัวแล้วว่าทำบิลลี่จริงไหม

จริงผมอยากจะบอกว่ามันเป็นมหากราบนะ
แต่มันไม่ใช่มีการสร้างมีการเซตอะไร
อันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเราเฝ้ารอ
แล้วก็พยายามส่งต่ออันนี้อันนี้คือเป็นปรากฏการณ์ที่ อย่างน้อยมันก็ยืนยันว่า
กระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ย มันยังมีความเป็นธรรมนะครับมีความเป็นธรรม
แต่กระบวนการหลังจากนี้อันนี้เป็นเรื่องของสังคมไทยที่ต้องตระหนักเองแล้วว่า
เรากำลังให้ปรากฏการณ์แบบนี้ยังอยู่กับสังคมไทยอยู่ไหม
หรือไม่มีแล้วถ้าไม่มีทุกคนก็ต้องช่วยกดดัน
เพราะว่า มันก็มันก็สำคัญนะครับเราถูก
เครือข่ายถูกถามมาตลอดว่าข้าราชการระดับสูงกับกับหน่วยงานภาครัฐเนี่ยยังไงก็ต้อง ก็ต้อง
อันนี้เป็นความเชื่อแบบบ้านๆนะครับ ก็ต้องสู้ก็ต้องช่วยกัน ก็ต้อง เอื้อกันอะไรแบบนี้ ค่ะอา
แต่วันนี้คลางแคลงคลางแคลง
แต่วันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งผมคิดว่า
บิลลี่ทำให้สังคมไทยกับกระบวนการยุติธรรม
กับความเป็นอคติบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
แล้วผมคิดว่ามันจะมันจะมีเรื่องดีๆกลับมาในหลาย ๆ อย่าง

ประเด็นที่สองประเด็นที่สองผม
ผมอยากจะพูดอย่างนี้มากเลยนะ ลูกบิลลูกบิลลี่ เนาะลูกๆเด็ก ๆ แล้วก็มื้อนอเองนะ พูดหลาย ๆ ครั้งก่อนหน้านี้ว่าให้อภัย ให้อภัย ไม่ไม่แบบไม่
โกรธแค้นอะไร ผมผมกำลังคิดว่ากระบวนการพวกเนี้ย
อย่างน้อยวันนี้ถ้าคุณสารภาพออกมา
การลดหย่อนโทษอะไรต่างเนี่ยมันก็จะอยู่ในสิ่งที่ สิ่งที่ดีอะ

ผมผมคิดว่ามันการให้อภัยนี้ก็ควรจะมี

เพื่อหนึ่งให้เกิดมาตรฐานบางอย่างขึ้นในสังคมไทย
การแก้ปัญหาพี่น้องเนี่ย มันมี มันมีแบบแก้ปัญหาแบบอารยะเยอะแยะเลย
มันทำได้ตั้งหลายทางนะครับมันมีคนก็อยากจะทำอยู่
ซึ่งมันไปได้แต่มันไม่ไม่ควรจะใช้เงื่อนไขแบบนี้
ปรากฏการณ์แบบนี้ความรุนแรงแบบนี้การละเมิดสิทธิ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าวันนี้ ให้ความมั่นใจกับพี่น้องนะครับว่า
เครือข่ายกะเหลี่ยงเองหรือว่า ฝั่งทนายเองหรือว่าคนที่ช่วยติดตามเนี่ยพวกเราช่วยกันอยู่
แล้วหลังจากนี้ผมคิดว่าเราก็คงจะสื่อสารอะไรบางอย่างให้กับต้นสังกัด
ที่เป็นผมว่าต้องทำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นข้าราชการระดับสูง
แล้วก็ทุกอย่างก็ยังเอื้อยังอำนวยการให้กันอยู่อะไรแบบนี้
ซึ่งมันก็จะมีผลกับคนที่คนที่กำลังอยู่กับอยู่กับฐานของความมั่นใจ
หรือว่าคนที่ยังอยู่ในพื้นที่พี่น้องก็ยังอยู่ในป่าพี่น้องก็อยู่ในพื้นที่ต่าง
เรียนลองถามแบบเอาเอาชื่อตัวบุคคลออกก่อนนะคะ
ไม่ว่าคนกลุ่มนี้ สามสี่ คนจะเป็นใครดิฉันเอาตัวบุคคลออกก่อน
เราก็อยากคิดว่ามันก็จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่แต่แต่อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าห้าปี มาเนี้ยนะครับผมคิดว่ามันมีความชัดเจนอะไรบางอย่างแล้วก็สังคมก็ช่วยกันอย่างน้อยวันนี้สังคมพลิกเลยว่า ความเป็นการกระทำของภาครัฐอะสังคมก็จะต้องคำถาม
ตั้งคำถามมากกว่าเดิมเหมือนแต่ก่อนว่า
รัฐทำอะไรก็ถูกเจ้าหน้าที่ระดับสูงทำอะไรก็ถูก

มันก็จะมีตั้งคำถามว่าเอ๊ะมันใช่ไหม
ทีนี้เราก็จะได้ข้อมูลที่เพียงพอในการ

แล้วก็สร้างสร้างเขาเรียกว่าความความสุนทรีย์ความ
ความหวังดีในการแก้ปัญหาร่วมกันนั้น
ในในหลาย ๆ ประเด็นทั่วประเทศตอนนี้ได้นะครับ

ที่คุณเกรียงไกรพูดเนี่ยนะคะที่เรียนพยายามถามย้ำเนี่ย
คือไม่ใช่อะไรนะคะคือในส่วนของกระบวนการยุติธรรม

ไม่ว่าจะท่อนใดก็แล้วแต่หรือว่าเป็นคดีใหญ่
อาจจะไม่ต้องเป็นข้าราชการระดับสูงก็ได้
อาจจะเป็นคนที่มักจะนะคะมักจะถูกเรียกเรียกรวมกันว่า
คนใหญ่คนโตคนมีเงินคนร่ำคนรวย
คือมันถูกท้าทายโดยการจับตาของสังคม
ทีนี้ยิ่งพอเป็นพี่น้องชาวกะเหลี่ยงเนี่ย

เพราะว่าผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ซึ่งทางมูลนิธิภาษาวัฒนธรรมนี่แหละ

พอพอมีข่าวตั้งแต่ว่าบิลลี่เสียชีวิตแล้วแน่แล้วเนี่ยนะคะ
แล้วมีข่าว เหมือนแบบเราพูดภาษาปากกันว่า
เด้งรองกรวัตรอะ เด้งคุณกรวัตรอะ

คือตกลงตกลงเรายังเชื่ออยู่ไหมคะว่า
คุณกรวัตรเอ๊ะโดนเด้งหรือเปล่าตอนนี้เรียกว่าโดนเด้งไหมอ้าว
แล้วเนี่ยออกหมายจับสี่คนจะไปสะดุดขั้นไหนอีกไหม

นะครับ เมื่อกี้คุณจอมขวัญบอกว่า ยังอีกไกล
ผมอยากให้มองว่าตรงนี้เรามาไกล

กระบวนการข้อเท็จจริงเนี่ยมันเดินมามากพอสมควรแล้ว
จากเดิมนะครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองห้า
มีการกล่าวอ้างว่ามีคนมาบุกลุกประเทศไทย
ในอุทยานชาติแก่งกระจาน
เป็นพวกกองกำลังเคนยูเป็นพวกค้ายาเสพติด
เป็นคนที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเข้ามาปลูกกระต๊อบอยู่
นำสู่การที่จะใช้กำลังของเจ้าหน้าที่เนี่ย

นำโดยคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร

ไม่ใช่เพิงพักเป็นบ้านเลยนะครับบ้านคนคนอยู่
เป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านใจแผ่นดิน
ซึ่งมีเลขที่บ้านมีผู้ใหญ่บ้านอย่างถูกต้อง
และชาวบ้านเป็นคนไทยอย่างถูกต้อง

นำไปสู่ที่จะฟ้องเจ้าหน้าที่

ตำรวจพบว่าเจ้าที่ทำผิดขั้นตอนผิดกฎหมาย

ก็มีกระบวนการที่เดินค่อยเดินมาครับ
ชาวบ้านพอฟ้องเนี่ยก็รวบรวมพยานหลักฐาน
วิลลี่เข้ามาช่วยเป็นหลานของปู่โดยตรง

นะครับก็มีอาจารย์ทัศน์กมลโอบอ้อมเข้ามาช่วยก่อน

พอเราเริ่มกระบวนการสู่ศาล
วิลลี่ก็ถูกอุ้มหายไป

ศาลปกครองสูงสุดจากการเคลื่อนไหวอะไรที่ผ่านก็ตัดสินแล้วว่าเจ้าที่ทำผิดกฎหมาย
แต่ว่าเป็นคนไทยมีสิทธิ์ในการอยู่ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม
บ้านใจแผ่นดิน มีมาเนิ่นนานแล้วเป็นชุมชนท้องถิ่นเดิม

มันก็เป็นการยืนยันมาแต่แรกชาวบ้านอยู่ได้
บุคคลที่อยู่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือจากจากรัฐ
ฐานที่ไปเผาบ้านของของเขาซึ่งเป็นทรัพย์สินของเขา
เรียนแทรกนิดเดียวค่ะที่คุณสุรพงษ์เล่ามาค่ะคุณผู้ชมคือไม่ได้
คือไม่ได้ลากเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่บิลลี่หายนะคะบิลลี่หายในห้าเจ็ด

เพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันอีกไกล
แต่อย่าลืมว่าที่ผ่านมามันไกลมากแล้ว
หกสอง ต่อค่ะ อ่า แต่ ก็มีความชัดเจนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ชัดเจนของปู่เขาอี้ชัดเจนการเสียชีวิตของบิลลี่ ห้าปีบิลลี่หายไปไม่มีรู้รู้เลยไม่มีหลักฐานเลยครับเดสไอเข้ามา อืม
ก็เริ่มจากพบ ชิ้นส่วนของของกระดูกมิลลี่ซึ่งเป็นชิ้นส่วนของศีรษะ ซึ่งถ้าออกมาภายนอกเนี่ยต้องเสียชีวิต
แน่นอนก็เป็นการยืนยันตามหลักวิทยาศาสตร์ชัดเจน

เป็นข้อมูลของการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่จะบอกว่าบิลลี่ถูกใครทำบ้าง

ฆ่าคนอื่นข่มขืนใจหน่วงเหนี่ยวกักขัง

ทั้งหมดเนี่ย สรุปแล้วโดยเจ้าหน้าที่

แต่ตอนนี้ศาลเห็นด้วยแล้วว่ามันมีเหตุ
ที่สมควรที่จะออกหมายหมายจับได้

พอเป็นคำสั่งสารปั๊บเราก็ต้องเคารพ คำสั่งศาล
เรียนถามแบบเรียนไม่แน่ใจว่าคุณจะถามท่านไหนนะคะ

คืออยู่ในข่าวตั้งแต่ต้นทางแล้วนะคะ

ชื่อคนอื่นอาจจะไม่ได้คุ้นเท่าไหร่
คำถามคือว่าที่ออกมาทั้งหมดสี่คน

คือทั้งหมดที่ต้องสงสัย
จากคนที่ตามข่าวเรื่องนี้ในพื้นที่
หรือตามข่าวเรื่องนี้ในกระบวนการยุติธรรมไหมคะ
คือมีใครที่อยู่ในสถานะต้องสงสัยแล้ว
ทำไมถึงไม่อยู่ในสี่ท่านนี้อีกหรือเปล่า?

ไทยคงจะมีข้อมูลชัดเจน ว่าสี่คนนี้ ค่ะ

งั้นการที่จะฟ้องต้องมีหลักฐานชัดชัดเจนนะครับ

ทีนี้ในส่วนถ้าถ้าจำได้คราวที่แล้วคุณเกรง

คนที่ทำงานกับบิลลี่ก็จะรู้ดีเส้นทางกลับบ้าน
พฤติกรรมของบิลลี่ถ้าใครจะเฝ้าเขาสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
จริงแล้วณตอนที่เกิดเหตุเลย
คนที่ถูกต้องสงสัยมีร่วมอยู่ในเหตุการณ์มากกว่านี้ไหมคะ?

เพราะถูกกล่าวหาในแค่สี่คนนะคะ

จะมีโอกาสที่จะรู้อยู่แล้ว

แต่ว่าแต่ว่าการการที่ออกหมายจับสี่คุณผู้ชมเอาแค่เอาแค่วันนี้นะคะคือตอนแรกก็มีได้ยินบอกมาว่ารวมแล้วห้าคน
แต่เอาอย่างนี้นะคะที่ฉันไม่มีความรู้ทางกฎหมายเท่า คุณสุรพงศ์นะคะแต่ว่าลองสรุปภาษาชาวบ้านที่ฉันคือว่าครับ
ข้อกล่าวหาที่แรงสุดคือฆ่าโดยไตรตรองนี่แหละถูกต้องใช่ไหมคะอ่าเพราะว่า ครับ
เพราะว่านะคะคือถ้าดูจากการหน่วงเวลาถ้าถ้าเราจำได้นะคะบิลลี่เนี่ยไม่ได้ โดนจับในกรณีเรื่องน้ำผึ้งป่า
คือมีไว้ในครอบครองใช่ไหมคะคือทีนี้เรียนไม่แน่ใจว่าการหน่วงเวลาเนี่ยมันเข้าลักษณะที่ฆ่าโดยไตร่ตรองได้แบบไหน
วันนี้ไม่ได้มีแถลงข่าวอย่างเป็นทางการแบบอย่างใหญ่อธิบายอะไรนะคะออกเอกสารจบเช่นเดียวกับระหว่างก่อนหน้านี้
แล้วก็ทราบดีว่าโดนจับตาแม้กระทั่งอาจจะมีคนตั้งคำถามในใจอาจจะไม่ต้องพูดก็ได้
สุดท้ายจะมวยล้มหรือเปล่าอันนี้มันมีอยู่ในใจอยู่แล้วพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายอย่างนะคะ
มันรู้สึกว่ามันเจ้าที่หรือว่าสถาบันก็เสื่อมเสียไปด้วยถูกไหม จริงเท็จยังไงยังไม่รู้เลยอะใครผิดใครถูกยังไม่รู้เลย ทำอะไรก็ จะมาบอกว่าคนผิดคนถูกมันไม่ใช่ อะไร ตอนนี้ อืม

เราก็ไม่อยากให้เห็น กระบวนการยุติธรรมที่มันมันออกข่าวรายวันมันเป็นความเป็นอะไร

ก็ ก็อยากให้ก็สังคมเข้าใจว่า
ทางพวกผมไม่ได้หนีไปไหนยังอยู่ยังอยู่
อยากจะให้เข้าใจว่ากระบวนการยุติธรรมมี

คุณผู้ชมคะนี่เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ของวันนี้นะคะของหัวหน้าชัยวัฒน์นะคะ
แต่ว่าเป็นก่อนที่ หมายจะออกอย่างเป็นทางการแล้วก็มีเอกสารของดีเอสไอออกอย่างเป็นทางการนะคะ

ทีนี้ ในส่วนของประเด็นถ้าตั้งแต่ต้นรายการที่ฟังหัวหน้าชัยวัฒน์ให้สัมภาษณ์ไว้ตั้งแต่ตอนต้นกันยานะคะ
ก็คือประเด็นที่บอกว่ามีการตัดสินไปแล้วคืออันนั้นเราเคยอธิบายในรายการตั้งแต่วันนั้นที่เราคุยกันเรื่องของบิลลี่แล้วนะคะ
ว่าเป็นเป็นข้อกฎหมายนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะที่มีการตัดสินของศาลเพราะว่าตอนนั้นมีการไปร้องนะคะ
มีการไปร้องให้มีการปล่อยตัวใดก็แล้วแต่เป็นข้อกฎหมายซึ่งทนายทนายที่ทำคดีเลยเนี่ยเคยอธิบายให้ฟังไปแล้ว
อันนั้นชุดหนึ่งนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คืออย่างที่หัวหน้าชวัฒน์พูดเมื่อสักครู่นี้ถูกเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสถานะผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้โดนตัดสินอันนี้ก็เอาแบบแฟร์นะคะยังไม่ได้โดนตัดสิน
แม้ว่าจะถูกจับจ้องมาตั้งหลายปีก็แล้วแต่นะคะว่าเอ๊ะเกี่ยวไหมเกี่ยวไหมนะคะสุดท้ายอย่างที่บอกต้องพิสูจน์กันในศาล
และที่บอกว่ายาวนานก็คือกว่าจะสู้กันเสร็จในศาลเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างทางจะมีคนอยากจะยื่นมือยื่นไม้อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งคนที่เราควรจะคุยด้วยก็คือภรรยาของบิลลี่ จากแม่บ้านนะคะก็ตอนนี้ต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว
เผลอๆจะเป็นผู้นำชุมชนอีกหนึ่งคนจะได้ซ้ำไปนะคะช่วยกันเป็นแผงนะคะว่าจะยืนกันอยู่อย่างไรสำหรับกลุ่มของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะคะ
เราคุยกับมื้อนอนะคะหรือว่าคุณพินนภาพฤกษาพันธ์ภรรยาของบิลลี่นะคะมื้อนอสวัสดีค่ะ

ค่ะ ไป

นี่นี่ทำอะไรอยู่จอดรถอยู่เหรอ?

มื้อนอตอนนี้ตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างหลังจากที่ช่วงเย็นชัดเจนแล้วเอกสารของดีเอสไอออกมาว่ามีการออกหมายจับสี่คนห้าข้อกล่าวหาค่ะ
ก็รู้สึกดีอะค่ะที่เชื่อว่ายังมีความยุติธรรมอยู่บ้านนะคะ

มื้อนอมั่นใจไหมว่าว่าจะชนะคดีอันนี้ถามตั้งแต่ตอนเพิ่งออกหมายจับกันเลยนะ
มั่นใจไหมล่ะว่าอีกตั้งไกลนะคะในการสู้คดีว่าจะชนะคดีได้นะคะ
ก็อันนี้ก็ต้อง ปล่อยให้ทันกระบวนการกฎหมายดำเนินการอะ
มื้อนอคะตอนนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่มีข่าวการออกหมายจับแล้วเนี่ยพี่น้องกะเหรี่ยงเนี่ยในพื้นที่ที่สู้กันมาด้วยกันตลอดเนี่ยคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
ก็เขาก็หวานลึกว่าขอให้มันจับคนที่กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้จริงนะคะ

มื้อนอเห็นมีมื้อนอเขียนเป็นลายมือใช่ไหมเขียนเป็นลายมือหารัฐมนตรีด้วยใช่ไหมคะ

ยังไงกังวลอะไรคะมื้อนอถึงต้องเขียนจดหมายหารัฐมนตรีเลย
ก็คือ ท่านแรกคือท่านรอกรวัตรเป็นเป็นคนติดตามมาตั้งห้าปีแล้วอะ

คือตอนตอนที่มีข่าวว่าท่านกรวัตรจะย้ายคือจริงๆแล้วตำแหน่งสูงขึ้นนะนะอ่าแต่พอตอนได้ยินข่าวนี้ก็ใจไม่ดีเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
ก็ส่วนตัวหนู

ถ้าถ้าทำดีแล้วได้ได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น
แต่ว่า อยากให้ต้องมีความประสงค์ให้ท่านดูแลคดีบิลลี่ต่อให้จนจบคดีความอะ อ่าแล้วได้ได้
พูด อ่า เชิญค่ะ เพราะว่า เพราะว่าท่านเพราะว่าท่านได้ดูได้ทำมาตั้งแต่ห้าปีมาแล้วอะ

ต้องรู้เรื่องละเอียดแล้วอะเนาะลึกแล้วใช่ไหมคะ

มื้อนอเอ่อตั้งแต่ที่มีมีข่าวตั้งแต่เดือนกันยานะที่เราเคยคุยกันทางโทรศัพท์ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
แล้วก็เจอถังน้ำมันคือเจอหลักฐานหลายอย่างเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยมีคนพยายามมาหาติดต่อมาหาหรือให้ใครติดต่อมาพูด
คุยอะไรกับมื้อนอบ้างไหมคะ อันนี้หมายถึง มีอ่ามีมีใครพยายามขอมาขอเจรจามาขอพูดคุยอ่ามาขอคุยกันหน่อยมื้อนออย่างเงี้ยมีไหม ไม่ไม่
มีค่ะ มีแต่ มีแต่นักข่าวที่มาถามหนู ไม่มี นะอ่า อ่าแล้วก็ไม่

แต่มีแต่ชาวบ้านด้วยกัน

ถามหนูว่าที่หนูไปเดินเลื่อนเนี่ย

หนูไม่ต้องทำได้ไหม

ก็สามีหนูหายไปทั้งคนอะ
ก็รอรอคนที่ทำอะ
เรียกร้องใดก็แล้วแต่นี่มันก็

นะคะมันมันมีเกิดจากที่คนรอบตัวรอบข้างหนูที่มันพูดแบบไม่

ซึ่งแน่นอนมื้อนอรอวันนี้มาอยู่แล้ว
ในการทวงความเป็นธรรมให้กับบิลลี่
แต่ทีนี้ ยังมีอะไรที่กังวลหรือแม้กระทั่งกลัวไหม
ที่อยากจะให้ทางการเข้ามาช่วยดูใกล้ชิดเป็นพิเศษ
หรือขอความช่วยเหลือมีไหมคะ พูดได้เลยนะ
ก็ อันนี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องคดีอะค่ะ ไอ้ ที่ว่า ไอ้ที่ว่ากลัวว่าจะมีการแบบ ที่อ๋อแค่ เรื่องคดี
มีอำนาจใหญ่กว่า นั้นนะคะเข้ามาแทรกแซง อ่าเข้าใจ
เข้าใจก็ต้องมองเหมือนกับคนนอก
แบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือกังวลแค่เรื่องคดีเนาะไม่ได้ไม่ได้กลัวว่าจะมี
ใครมาข่มขู่ทำร้ายอะไรเนอะเบื้องต้น
บางครั้งก็กลัวค่ะ แต่บางครั้งถ้าเรานึกถึงว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรใครอะ
เราก็ไปเรียกร้องสิทธิ์ให้สามีของเราที่ควรจะได้รับกลับคืนมาแล้วก็ก็ไม่รู้สึกกลัวค่ะ อืม
แต่อย่างที่ว่านะคะคือถ้ามีปัญหาอะไรแบบรวดเร็วก็มีพี่น้องช่วยกันอยู่แล้ว
แล้วก็มีทีมทนายอ๋อแล้วอย่าลืมพี่นักข่าวสำนักไหนช่องไหนก็ได้ค่ะ
โทรหาเขาเลยนะเออเขาจะได้ช่วย อ่าพี่นักข่าวช่วยกระจายเร็วเลยแหละนะคะอ่า
ค่ะมื้อนอยังไงเดี๋ยวทางนักข่าวก็ทุกสถานีแหละนะคะทุกสำนักข่าวเนี่ยแหละ
เดี๋ยวช่วยกันตามข่าวบิลลี่ต่อยังไงขอบคุณมื้อนอตอนนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ
สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะมื้อนอ จ้า จ้า สวัสดีค่ะ ลอยเสร็จแล้วค่ะ
คือเราคุยกับคุณออก่อนหน้านี้นะคะตอนแรกจะคลาดกันนิดนึง
มื้อนอบอกว่าจะพาเด็กไปลอยกระทงแล้วก็บอกเดี๋ยวรอมื้อนอกลับก็ได้
ระหว่างโฆษณาก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
ก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กนึกว่ากำลังจอดพอดีนะคะ

จริงๆถ้าถ้าถ้าถ้า ก็มีประเด็นที่น้องเขาบอกนะว่าก็บางทีคำพูดนี่แหละที่ที่มันการทำให้กระบวนการยุติธรรมที่มันทำให้มันยาวนานแล้วเนี่ย

ก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะนะแต่รู้สึกว่ามันคงช่วยอะไรไม่ได้คงอะไร
อันนี้มันยิ่งทอนกำลังใจกันเยอะมาก
อันนี้สิ่งที่เมื่อนอก็ล้าไปบ้างกับเรื่องพวกนี้
แล้วก็ส่วนที่สองก็คือ กับการที่จะต้องเดินทาง
ออกไปสื่อสาร แล้วก็ไปร่วมกับเครือข่าย
ต่างๆอีกอันนี้ก็มันเป็นเรื่องของ ร่างกาย
และขณะที่กังวลว่าลูกอยู่นะครับแต่แต่
ผมผมคิดว่าความกังวลความกลัวนี่อาจจะมี
โดยเฉพาะกับลูกอะไรที่บ้าน
เขาก็พยายามจะให้ลูกๆไปอยู่ใน
องค์ประกอบที่หนึ่งอย่างน้อยปลอดภัย
แล้วก็เห็นเห็นความมั่นคงอะไรบางอย่างเรื่องอนาคตนะครับ
แต่เขาอาจจะเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็อาจจะเก็บไว้หน่อยหนึ่ง
อา อาจจะเก็บความ รู้สึกหน่อย ใช่ไหมคะครับผมเก็บไว้ ครับผม
แต่ว่าก็อย่างที่มื้อนอบอกเมื่อสักครู่นี้
คือว่าจะบอกว่าไม่กลัวเลยมันไม่น่าใช่

แล้วก็ นอกเหนือจากนี้คืออย่างที่คุณเกรียงไกรบอก

คือระหว่างทางกลัวไหมว่าพอเข้าสู่กระบวนการแล้ว
มันอาจจะต้องพึ่งพยาน
ดิฉันไม่รู้ว่าจำเป็นต้องหาหลักฐานอะไรอีกหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าพยานสอบถามข้อมูลใดก็แล้วแต่
มัน อาจจะไม่ง่ายอะ เพราะมันสู้คดีจริงแล้วอะค่ะ
ก็โดยหลักการนะครับก็ไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับ

เพราะว่าโดยหลักการต้องถือว่าทุกคนเป็นคนคนบริสุทธิ์ก่อน
งั้นจะมีหลักหลักฐานว่าคนกระทำความผิดต้องมีหลักฐานที่ชัดชัดเจนงั้น
หลายคนก็ตามว่าทำไมไม่คืบหน้าเลย
แต่พอคืบหน้าไปไปปั๊บก็ตั้งคำถามเอ๊ะมันจะคืบต่อได้ไหม

และวันพรุ่งนี้ถ้าคุณชัยวัฒน์มามอบตัว

คุณชัยวัฒน์จะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะครับ
กระบวนการมันก็จะเดินเดินหน้าไปเพิ่มเพิ่มขึ้น
พอเป็นผู้ต้องหาปั๊บก็อาจจะต้อง มีการควบคุม
เพื่อจะเก็บข้อมูลบางอย่างเพิ่ม
งั้นพยานบางบางคนตอนนี้มีสี่คน
ยังมีเวลาอีกที่จะให้ทางพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ

ซึ่งในกระบวนการศาลนะครับพอมีการแจ้งข้อหาปั๊บ
เนี่ยนะครับพนักงานตำรวจก็สามารถควบคุมตัวได้ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ถ้ามีความจำเป็นต้องท่าด้วยนะ
ไม่ใช่ว่าอยากคลุมคลัวใครก็ได้
ยังไงก็มาสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ถ้า สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ยังไม่สามารถสรุปได้

ก็ต้องขอศาลที่จะต้องขอฝากขัง

ถ้าคดีร้ายแรงอย่างนี้นะครับก็ต้องขอได้ทั้งหมด
ครั้งละ สิบสอง วัน

ตกลงแล้วมีใครเกี่ยวข้องบ้างอะไรเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมบ้าง

เมื่อสักครู่นี้ที่บอกคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่ช่วงช่วงที่แล้วนะคะ
บอกว่ายังมีหลักฐานอะไรอีกไหม
ที่เอ๊ะถ้าได้ถ้ามีอยู่ในมือน่าจะสู้คดีง่ายขึ้น
สำหรับ ผู้ที่อยู่ในฝั่งผู้เสียหายของคดีนะคะ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาข่าวที่ออกมา
คือณตอนนี้ข่าวออกมาการพิสูจน์ กระดูกอีกแปดชิ้น

ในการพิสูจน์นะคะว่าผลจะออกมาเป็นแบบไหน

ก็มีการพูดถึงกล้องวงจรปิดอยู่หลายจุดทีเดียว
ซึ่งก็อาจจะเป็นองค์ประกอบ
ทำให้เพิ่มน้ำหนักความน่าสงสัย
ให้กับตัวผู้ต้องหาเองนะคะก่อนหน้านี้ว่า
ที่เคยให้การเอาไว้กล้องวงจรปิด

หรือจุดที่ควรจะเห็นแต่ไม่เห็นแบบนี้นะคะ
คือมันไม่ไปด้วยกันกับคำให้การก่อนหน้านี้
ก็เป็นอีกหนึ่งชุดข้อมูลนะคะที่น่าสนใจ
ซึ่งแน่นอนดิฉันคงไม่ได้สัมภาษณ์ดีเอสไอแน่ๆในรายการวันนี้นะคะ

มันต้องมีการพูดถึงรถของกรมอุทยาน
หรือแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ของบิลลี่
ฉันไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ตอนนั้นที่เกิดเหตุใหม่
จนกระทั่งถึงตอนนี้อะไรยังอะไรยังพอจะ
มีความหวังที่จะหาเพิ่มเติมได้อีกหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะในส่วนของหลักฐาน

คดีนี้บอกตรงเลยคือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะรู้ละเอียดนะ
อาจจะไม่ได้โดนขยี้โดนถามโดนซัก

เพราะว่าคดีนี้ค่อนข้างค่อนข้างกลิด
ดีเอสไอค่อนข้างกลิบเลยคือค่อนข้างเงียบเลย
ทำงานแล้วบอกความคืบหน้าทำงานแล้วบอกความคืบหน้า
คือเป็นเป็นหลักกิโลไปนะคะ
คือระหว่างทางนี้แทบจะไม่ให้เห็นตัวเลยนะคะ
ทีนี้แต่ทีนี้มันมีการถูกพูดตั้งแต่แรกเลย
ที่มีการพูดถึงว่าตกลง มอเตอร์ไซค์บิลลี่
หรือว่าร่องลอยต่างในรถของกรมอุทยานเอง

คือทั้งสองท่านท่านใดท่านหนึ่งมีใครรู้ไหมคะว่า
คือตกลงมันได้ถูกเก็บไหมเพราะมันนานแล้ว
เอามาพูดกันตั้งเกือบห้าปีให้หลังนะคะ

เอาว่าตามข่าวที่ออกมานะครับ ผมผมก็ตามจากข่าวนะฮะ เดี๋ยว ค่ะ อ่า

ช่วงแรกๆเนี่ยครับมีข่าวออกมาว่ามีการตรวจเลือด
เจอที่รถ รถกระบะคันหนึ่ง
ซึ่งเป็นรถที่ใช้เลยครับรถคันนั้นเลย
แต่ว่าจำนวนเลือดเนี่ยมันน้อยมากเนื่องจากมีการล้างนะครับ
ระบุได้แต่เพียงว่าเป็นเลือดคน

แต่ผมไม่แน่ใจว่าจากนั้นมาปัจจุบันเนี่ยสามสี่ปี
ตรวจรายละเอียดอะไรเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมไหม
ส่วนเรื่องเรื่องรถตลอดมา
ข่าวยังไม่ออกเลยว่ามีการมีการเจอหรือว่ายังไง
เนี่ยไม่มีการพูดพูดถึง ครับรถรถบิลลี่ครับที่บิลลี่ขี่มา ของบิลลี่ใช่ไหม
แต่พอผมมาดูข้อหานะครับ

ข้อห้าร่วมกันปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ใช่ครับน่าจะเป็นทรัพย์ของของของบิลลี่ถ้าเกิดดูตามนี้นะ

เขามีอะไรติดตัวบ้างคะบิลลี่ปกติวันของบิลลี่นะคะ
ก็มีกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์แล้วก็มอไซค์โน้ตบุ๊กอ่าโน้ตบุ๊กนี่
คอมพิวเตอร์นี้จะเอาไปบางบางช่วงที่
แต่เข้าใจว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยกับ อยู่ที่มือนอรอบนี้ไม่ได้ไป
คนทำงานอย่างบิลลี่นี่เต็มที่

เครือข่ายให้อยู่ด้วยแล้วก็หลายๆเครือข่ายที่มีให้
มีคนเจอไหมคะของพวกนี้ของบิลลี่ตั้ง

มีคนเจอไหมโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์มันใหญ่นะ
มันจะอยู่ดีจะปิวหายเป็นผงไปเป็นไปไม่ได้นะคะ

คือคือจริงมันก็เป็นความเข้าใจอีกว่ามันก็มีอยู่สองสามลักษณะหนึ่ง
ก็ ไปเปลี่ยนแปลงสภาพในกระบวนการกลุ่มคนตรงนี้
ก็ไปย่อยเพื่อเปลี่ยนสภาพเลยนะครับ ค่ะ

สองก็คือไปไว้ในจุด ที่ ไม่มีไม่มีสามารถเจอได้
ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็เป็นจุดเดียวที่เราก็พยายามจะบอกว่า
บิลลี่ก่อนหน้านั้นถ้าไม่ถูกกระทำด้วยวิธีนี้

อย่างเช่นการฝังไว้ในจุดที่ลึก
หรือว่าการเอาไว้ในน้ำอะไรอย่างนี้ครับ
ก็จะมีสองอย่างแล้วก็หรือว่าในกระบวนการนี้อาจจะเปลี่ยน ไปอยู่ที่ไปที่อื่นเลยอย่างเงี้ยครับ
แปลงสภาพแล้วก็ไปเป็นไปอยู่อีกส่วนหนึ่งเลย
แต่แต่เราไม่มั่นใจนะอันนี้ก็จะมีสองสามส่วนที่เราก็ประเมินในตรงนั้นนะครับ
ซึ่งกล้องวงจรปิดถ้าตามข่าวนะคะกล้องวงจรปิดแต่ละจุดที่ที่เห็น

นะคะหรือจุดที่เอ๊ะมันต้อง มันต้องเจอสิแต่ไม่เจออะไรอย่างนี้นะคะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยถูกพูดถึงในพื้นที่มากไหมคะว่า
ว่าจะเป็นหลักฐานที่สำคัญได้ขนาดไหนอะค่ะ
มีคนพูดถึงไหมว่าลองไปตามกล้องวงจรปิดสิ
เดี๋ยวก็รู้ใครให้การตรงไม่ตรงมีการพูดถึงไหมคะคุณเกียงไกร
ตอนนี้ก็มีครับเราก็มีจริงก็มีเรื่องสัญญาโทรศัพท์

เท่าที่เราคิดว่าฝ่ายสืบสวนสอบสวนก็น่าจะดึงออกมาได้นะครับ

เผื่อเผื่อคุณเกรียงไกรจะรู้มากกว่าดิฉัน
ตามที่คนในพื้นที่รู้ตั้งแต่เกิดเรื่องแรก
คิดว่าจนถึงวันนี้ มีสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ

เพราะว่ามันสามารถนำผนวกเป็นข้อเก่าหาได้

อาจจะมาสนับสนุนในส่วนของกล้องวงจรปิด
แล้วก็มาสนับสนุนในเรื่องอาจจะเป็นทรัพย์สินอะไรบางอย่างเนี่ย
อาจจะมีพยาน

คุณสุรพงศ์ค่ะในฐานะที่ทำงานด้านกฎหมายค่ะ
คือข้อกล่าวหาออกมาขนาดนี้
คำถามคือว่ามันพอจะบอกต้นทาง
ตั้งแต่ต้นทางได้ไหมคะว่า มันมีน้ำหนักขนาดไหน
ถึงมีข้อหาห้าข้อหานี้ออกมาค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเป็นทั่วไปนะครับตำรวจเนี่ย
มั่นใจพอพอสมควรนะที่จะสรุปออกมาอย่างนี้นะครับ
คือชัดเจนแล้วอาจจะเหลือรอรายละเอียดบางอย่าง
เอามาเพิ่มหรือว่ารอแค่ช่วงเวลาถ้าเพิ่มได้ก็เอา
ถ้าเพิ่มเพิ่มไม่ได้ก็โอเคละอันนี้ผมเดาว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ

เรื่องของกล้องวงจรปิดก็เป็นเรื่องของตำรวจที่ออกมาเล่าให้ฟัง
ภาคเจ็ดที่เข้าไปไปตรวจสอบเมื่อเกิดเรื่องช่วงแรกแรกนะครับนะครับ
ภาคเจ็ดเขาบอกว่าเขาได้ไปตรวจกล้องวงจรปิดแถวนั้นว่ามีอยู่กี่ที่
ที่หนึ่งอยู่ที่ร้านค้า นะครับแล้วก็ยืนยันว่ามีการปล่อยตรงนั้น ค่ะ
ครับ ทั้งหมดเนี่ยมันมา เพื่อจะบอกว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัย
ไม่ได้เป็นไปตามที่มีการกล่าวอ้างกันเจ้าที่กล่าวกล่าวอ้าง
รวมรวมทั้งไปสอบพยานที่ผมว่ามีการปล่อยบิลลี่
ซึ่งทั้งหมดนี้ครับตำรวจภาคเจ็ดสรุปแล้วนะฮะแล้วก็ให้ให้ข่าวมาแล้วด้วย
ที่จะบอกว่าการปล่อยไม่มีจริงอันนี้ครับไม่มีการปล่อยบิลลี่
การควบคุมมีอยู่จริงแต่การปล่อยไม่มี
งั้นคนที่ควบคุมคนสุดท้ายโดยหลักการนะครับ

ก่อนปิดท้ายที่คุณเกรียงไกรค่ะคุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้
แล้วก็ที่พูดถึงคือพิสูจน์หลักฐานของภาคเจ็ดก็ช่วยคดีนี้ได้เยอะมาก ใช่ครับ
รวมถึงแม้กระทั่งปปทที่ทำเรื่องปราบทุจริตในภาครัฐเอง
ขอสั้นแต่อยากจะแบบ
สิ่งที่จะพูดแทนพี่น้อง ชาวกะเหรี่ยงที่ตามข่าวนี้

ตอนนี้ถ้าผมจะพูดแบบเร็วๆก็ ถ้าจะติดตามนะครับ เรากำลังคิดว่า
ขบวนการนี้สามารถ ทำให้ ในส่วนของคดีนี้หยอดหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าการดำรงอยู่การปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
มีผลกับการสืบสวนสอบสวนหรือว่ามีผลกับพี่น้องอะไรอย่างไรไหมเนี่ย
บางทีวันนี้พี่น้องก็อาจจะต้องช่วยกันส่งสัญญาณไปที่ต้นสังกัดว่า
เคสแบบนี้เงื่อนไขแบบนี้สามารถพิจารณาให้ พักการปฏิบัติหน้าที่ก่อนได้ไหม
เพราะอาจจะมีผลกับรูปคดีอื่นหรือว่ามีผลกับพยาน
หรือว่ามีผลกับพี่น้องกะเหลี่ยงที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง
ในการให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยทั้งสี่คนนะครับ
ก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเราน่าจะทำเอกหนังสือถึงต้นสังกัด
ก็คือกระทรวงกรมอุทยานนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าอย่างไร
ก็ให้พี่น้องช่วยมาเป็นกำลังส่วนหนึ่งนะครับ ในการส่งสื่อตัวนี้ด้วยสื่อสารตัวนี้ด้วย ค่ะ
ค่ะที่คุณเก่งไกรบอกก็คือว่าหลังจากนี้พี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ซึ่งตามข่าวหรือว่าเป็นเครือข่ายอยู่เขาคงไม่ได้เงียบแล้วก็รอตัดสินคดีอย่างเดียวนะคะ
เพราะว่าเขาก็เรียกร้องมาหลายปีแล้วเราไม่ควรนับตั้งแต่บิลลี่หายไป
เขาควรจะตั้งแต่ปีห้าสี่ตั้งแต่เขาโดนเผาบ้านนะคะ
คดีนี้จะอยู่ในความสนใจแน่ไม่ว่าผลคดีจะออกมาเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ระหว่างทางน่าสนใจไม่น้อยไปกว่าผลคดีค่ะ

นี่ก็กลับมาไกลนี่ก็ขับรถมาไกลขอบพระคุณทั้ง สองท่านนะ ครับยินดีครับ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ